เอาเดี๋ยวนี้ขโมยเข้าบ้านเขานี่ก็มีพฤติการแปลกนะ
วันก่อนอะไรนะทำอาหารแล้วเปิดแอร์นอนใช่ไหม

วันนี้เข้ามาเปิดตู้เย็นกินของเขาอีกแล้ว ทำไมสบายใจขนาดนั้น
นั่นนี่ซะทำไมสบายใจขนาดนั้นนะครับเข้าบ้านคนอื่นเขา
มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มข่าวนนทบุรีนั้นเข้ามาแล้วเปิดตู้เย็นแล้ว

โอ้เหมือนทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านเลยนะเปิดตู้เย็น
คลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนนั้นไปเปิดตู้เย็นนะ
มาเสื้อแขนยาวสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็สวมหมวกสีน้ำเงิน
เดินถือถุงสีขาวมาด้วยเข้ามาในบ้านในหมู่บ้านฟ้าใหม่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
หรือของในตู้เย็นกินใจเย็นจริงจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันเสาร์นะ
วันเสาร์บ่ายวันเสาร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าของคลิปโพสต์บอกว่า
เตือนภัยคนร้ายโจรบุกเข้าบ้านขโมยและทุบทำลายข้าวของพิกัดหมู่บ้านฟ้าใหม่
ถนนสามสี่ห้า ปากเกร็ด รูปพรรณตามกล้องวงจรปิดพบเห็นโปรดแจ้งสภ.อืม น่ะ ราชพฤกษ์
คุณสุประชัยยังเล่าต่อบอกว่าโอ้โหเคราะห์ดีมากที่คนร้ายมันไม่ได้อะไรไปนะ
เพราะว่าทรัพย์สินมีค่าเขาเก็บไว้ในเซฟหมดแล้ว
นอกจากนี้ในบ้านก็จะมีของชิ้นใหญ่ไงมาเอาไปไม่ไหวพวกทีวีตู้เย็นนะครับ
แต่คนร้ายก็ทำลายกล้องวงจรปิดไปตัวหนึ่งนะคงเหลือไปเห็นแหละ
แล้วก็ไล่เปิดห้องนอนนะฮะในบ้านทุกห้องดูของเลย
ว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเหลาไว้ก่อนแล้วแล้วรู้ว่าไม่อยู่บ้านก็เลยเข้าก่อเหตุ
ชาวเน็ตที่เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายนะครับ
ก็เดาบอกว่าน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างแถวนั้นหรือเปล่า
นี่มีการสบตานี่ กล้องนี้
ส่วนบางคนก็บอกว่าหน้าชัดขนาดนี้ตำรวจต้องจับได้

ก็ตามตัวกันต่อไปนะหลักฐานชัดเลยทีเดียวนะคะ